ทีโพเพียวถูกอนามัยสะอาดใสไร้คราบ

เรื่องที่เรารออีกประมาณสัก เจ็ดแปด วัน
ก็จะเห็นโฉมหน้าของการพูดคุยในสภาผู้แทนแล้วนะคะ
ก็คือรอร่างรัฐธรรมนูลเจ็ดร่างด้วยกันเข้าสู่สภา
แต่อย่างที่บอกเมื่อวานี้ที่มีข่าวออกมามีอยู่สามร่างค่ะ
ที่จ่อจะมีปัญหาเพราะว่าสวบางส่วนแล้วก็พลังประชารัฐบางส่วนเนี่ยเข้าชื่อกัน
เตรียมที่จะยื่นยตินะคะให้กับประธานสภา
วันนี้คุณชวนก็ให้ข่าวนะคะว่าทางสำนักเลขาเนี่ยก็กำลังพิจารณาเรื่องนี้อยู่
แต่ว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือว่าเดี๋ยววันที่สิบเจ็ดเนี่ยยังไงเจ็ดร่าง
รวมถึงร่างของประชาชนแสนกว่ารายชื่อของไอลอว์เนี่ยนะคะจะเข้าด้วย
หลังจากนั้นก็จะเป็นการถกเถียงกันค่อนข้างมาก
ดิฉันไม่แน่ใจว่ายัตติที่เสนอประธานสภา
เพื่อที่จะมีมติให้มีการส่งสารรัฐธรรมนูลของสามในเจ็ดร่าง
ไม่แน่ใจนะคะแต่เดี๋ยวเราจะคุยกันวันนี้เพราะว่าเราได้หนึ่งในรายชื่อ
ที่เข้าชื่อกันเพื่อเสนอเรื่องนี้กับประธานสภานะคะ
สวดิเรกฤทธิ์เจนครองธรรมสวดอีกหนึ่งท่าน
เป็นสอสอพักก้าวไกลซึ่งอาจจะบอกได้ว่า
แทบจะพูดเป็นเสียงเดียวกันกับผู้ชุมนุมก็ได้
สำหรับการมีจุดยืนเรื่องการแก้ไขรัฐมนูลนะคะ
พักเก้าไกลอาจจะพูดเสียงใกล้กับผู้ชุมนุมมากที่สุดแล้วนะคะ
สสจิรัตน์ทองสุวรรณสวัสดีทั้งสองท่าน

เรียนเปิดทางนี้ก่อนนะคะสสจิรัตน์
ให้สวก่อนเลยคือเดี๋ยวเรียนทำความเข้าใจก่อนว่าคือวันที่สิบเจ็ด
เจ็ดร่างเข้านะคะแต่ที่เข้าชื่อกันระหว่างสวบางส่วนกับพลังประชารัฐบางส่วนคือ
จะยื่นสามร่างให้สารรัฐธรรมนูลใช่ไหมคะว่าสามร่างที่บอกให้มีการทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ทั้งฉบับเนี่ย
ทำได้หรือไม่แต่ว่าจะยื่นเนี่ยไม่ใช่แค่รายชื่อที่รวบรวมกัน
ต้องผ่านคุณชวนต้องให้สภาอนุมัติด้วยอย่างนี้เหรอคะ ใช่ครับ
เพราะว่ามันเป็นประเด็นที่ การเสนอยัตติเพื่อให้ศาล เพื่อให้ศาลพิจารณาอำนาจและหน้าที่
หรือหน้าที่และอำนาจของรัฐสภาเมื่อเป็นปัญหาการทำหน้าที่ของรัฐสภา
นะผู้ที่ส่งเรื่องไปก็คือต้องเป็นรัฐสภาก็คือต้องใช้เสียงของสมาชิกเนี่ย
เกินกว่ากึ่งหนึ่งนะในการเห็นชอบให้ส่งเรื่องนี้ไปหารือปรึกษาหารือครับ
ให้ท่านวินิจฉัยปัญหานี้นะฮะ คือตอนนี้ที่รวมรายชื่อกันเนี่ย ครับ
รวมรายชื่อเพื่อเสนอประธานสภา แต่การผ่านสภาเนี่ย ถูกต้อง
สภาหมายถึงทั้งสสสวรวมกันต้องเกินกึ่งหนึ่งเพื่อที่จะเสนอสารรัฐธรรมนูญเหรอคะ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
ว่าน่าจะเกินกึ่งหนึ่งได้ อ๋อไม่ ไม่ได้คุยฮะ
เพราะว่าแนวคิดที่ได้เริ่มเนี่ยก็มีสองท่านนะ
คือท่านภัยบูลนิติตะวันกับสวสมชายแสวงการ
ก็แนวคิดนี้ก็อาจจะเริ่ม คุยกันตั้งแต่ในชุดที่เราทำงานด้วยกัน
ในคณะกรรมธิการศึกษาร่างรัฐมนูลก่อนรับหลักการ
เมื่อคุยกันแล้วเห็นว่าเออมันมีประเด็นปัญหานะ
นะและประเด็นปัญหานี้เนี่ยนะฮะมันมีช่องทาง เพราะว่าประเด็นปัญหานี้
เราถกเถียงกันเราให้ความเห็นต่างฝ่ายกันตั้งแต่วันที่ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่กันยา
ที่ร่างเข้ามาแล้วนะฮะฝ่ายหนึ่งที่เสนอร่างทั้งหมดบอกว่า
ทำได้มันชอบด้วยกฎหมายอยู่แล้วชอบด้วยรัฐมนูลอยู่แล้ว
มาตราสองร้อยห้าสิบหกบอกให้เราแก้ไขได้ไง เราก็แก้ไขนะฮะ ค่ะ
แล้วก็ขยายให้มีองค์กรมาช่วยเราทำไปร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่
มันกระทบกับวิธีแก้ไขซึ่งก็ต้องไปทำประชามตินะฮะ
ตามวงเล็บแปดในมาตรานี้นะเขาก็ตีความอย่างนี้นะ
หรือแม้กระทั่งที่ว่า จะตีความว่าเป็นการร่างทั้งฉบับ
เขาก็บอกว่าก็มีเนื้อหาบอกว่าให้ยกเว้นหมวดหนึ่งหมวดสอง
ค่ะ การยกเว้นหมวดหนึ่งหมวดสอง
มันก็ชี้ให้เห็นว่าไม่ได้ทำทั้งฉบับ
เมื่อไม่ได้ทำทั้งฉบับมันก็เข้าเงื่อนไขที่รัฐธรรมนูญให้ทำได้
นี่ฝ่ายนี้ก็ยืนยันมาอย่างนี้ครับตั้งแต่ยี่สิบสามยี่สิบสี่
จนกระทั่งวันนั้นนะลงมติกันไม่ได้ลงมติกันไม่ได้
ก็ผมไม่ได้ทางฝ่ายสมาชิกวุฒิสภาไม่ได้เสนอนะครับ
ก็เป็น ฝ่ายรัฐบาลคุณวิรัติยกประเด็นขึ้นมา
คุณภัยบูลก็เสนอเป็นยติขึ้นมานะแล้วก็เห็นเห็นพ้องกัน
แล้วมีมติให้ตั้งกรรมธิการไปศึกษาก่อนรับร่างใช่ไหมครับ
แล้วก็ในการบริการศึกษาเนี่ยเราก็มาดูสิครับว่าโอเค
ข้อเท็จจริงเป็นอย่างไรเนื้อหาเป็นอย่างไร
ข้อดีข้อเสียที่เขาอภิปรายมามีเรื่องอะไรบ้างและข้อกังวลมีเรื่องอะไร
ข้อกังวลเนี่ยฝ่ายที่เสนอร่างผมได้กล่าวแล้วเขาเห็นชอบ
เห็นด้วยว่าไม่ขัดรัฐมนูล แต่พอมาดูรายละเอียดแล้วเนี่ย ค่ะ
มีฝ่ายหนึ่งโดยเฉพาะสมาชิกวุฒิสภาหลายท่านผู้ใหญ่ทั้งนั้นเลย นะฮะ ค่ะ
ท่านกล้านรงจันทิกเนี่ยท่านอภิปรายชัดเจนบอกว่า เรื่อง
นี้เนี่ยอาจจะขัดรัฐมนูลได้ สรุปก็คือมีอยู่สาม
เนื้อหาบอกว่า รัฐมนูลเนี่ยเป็น มาตราที่ให้แก้ไขเพิ่มเติมรัฐมนูล
แก้ไขเพิ่มเติมก็คือไม่ให้ไปเขียนใหม่

มาตราสองร้อยห้าสิบห้าบอกไว้แล้วนะว่า รูปแบบการปกครองรูปแบบรัฐแก้ไขไม่ได้เลย
การแก้ไขไม่ได้เลยเนี่ยมันมันบ่งบอกว่าคุณไปเปลี่ยนรัฐมนูลไม่ได้
เอาแล้วถ้าจะแก้ไขตามภาวะบ้านเมืองจะทำยังไงล่ะ
บ้านเมืองมันเปลี่ยนแปลงมันต้องแก้ไขนี่มาตราสองร้อยห้าสิบหกไงคุณแก้ไขได้
แต่มาตราสองร้อยห้าสิบหกบอกว่า ภายใต้บังคับมาตราสองร้อยห้าสิบห้าถ้าจะแก้ไขรัฐธรรมนูญทำได้นะ
แต่ทำได้เป็นรายมาตรานะครับ

พอมาดูร่างที่ทั้งสองร่างหรือสามร่างเสนอมาเนี่ย
บอกว่าให้มีหมวด เขียนรัฐมนูลฉบับใหม่

รไปเขียนใหม่ทั้งฉบับเนื้อหาเป็นอย่างนี้ในหลักการเลยนะอีกนิดเดียวอันนี้คือเรื่องเนื้อหาสองก็คือเรื่องของหลักการหลักการบอกว่า เจ้าหน้าที่ของรัฐสสสวรัฐสภาคุณจะมีอำนาจแค่
อย่างไรเนี่ยเท่าที่รัฐธรรมนูลกำหนดรัฐธรรมนูลกำหนดว่ารัฐสภาแก้ไขรัฐธรรมนูญได้
แต่แก้ไขได้เป็นรายมาตราเท่านั้นวันดีคืนดีคุณจะไป มอบอำนาจตัวเองที่มีอยู่
ไปให้มีองค์กรใหม่เรียกว่าสสรไปเขียนใหม่ทั้งฉบับเนี่ยมันเกินอำนาจตัวเอง
นะอันนี้เป็นเรื่องที่สองเรื่องที่สามเลยให้ เอาให้จบ อะขมวดให้หน่อยค่ะ
เรื่องที่สามก็คือว่า เวลาไปร่างเนี่ยนะฮะสสรไปร่างหนึ่งปีหรือสองปีเสร็จเนี่ย
มันก็จะเป็นรัฐธรรมนูญ แห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก อ่า หกสิบห้า หกหก อะไรเนี่ยก็เป็นปีพศที่ร่างเสร็จ ค่ะ
มันย่อมชี้ให้เห็นว่าผลผลิตนี้เนี่ยเป็นรัฐมนูลฉบับใหม่
ไม่ใช่รัฐมนูลหกศูนย์แก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่
เพราะฉะนั้นสามเหตุผลนี้จะชี้ให้เห็นได้ชัดว่าอาจจะขัดรัฐมนูล
คุณผู้ชมคะคืออันนี้ถ้าถ้าสมมุติเราไม่ใช่คนอ่านกฎหมาย
เราไม่ใช่คนในสภาที่มีหน้าที่โดยตรงเนี่ยนะคะ
คือเราจะอื่นหน่อยซึ่งไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะถูกหยิบมาพูดเยอะค่ะ
เมื่อสภาเปิดมันจะถูกหยิบมาพูดเยอะแต่ค่อยปูไปก่อน
เพราะว่าเดี๋ยวเรื่องนี้ถ้ามีขึ้นมาสงสัยถกกัญญา
เอาสอสอก่อนค่ะพอเจอแบบนี้ไปสอสอคุยกันว่าไงคะ
คือความเห็นของผมนะครับ เอ่อคงคือจริงๆผมคงไม่มีสิทธิ์ไปบอกว่า
ที่ที่สมาชิกรัฐสภาหลายคนจำนวนนึงเนี่ย ทำแบบนี้คือไปยื่นให้ศาลรัฐธรรมนูญตีความเนี่ยมันผิดหรือถูก ครับ
แต่ว่าผมมีสิทธิ์กังวลนะครับมีสิทธิ์ห่วงประชาชนว่าความรู้สึกเขาจะเป็นยังไงใน
ในสถานการณ์แบบนี้ที่มันรุนแรงอย่างนี้นะครับ
แล้ว คือเราเราเข้าใจกันตรงกันหรือยังครับว่าเราจะต้องแก้รัฐธรรมนูล
ผมคิดว่ารัฐสภาเข้าใจแล้วว่าต้องแก้รัฐมนุนเพราะรัฐมนุนมีปัญหาจริง
แล้วในเมื่อมันมีปัญหาเนี่ยโดยเฉพาะในเรื่องของโครงสร้างอำนาจ
ที่ ไปลิดลอนเอาอำนาจของประชาชนออกมาเอาไปให้กับหน่วยงานองค์กรองค์กรหนึ่งที่มาจากการแต่งตั้งเนี่ย
แล้วในเมื่อมันเป็นรัฐมนุนที่ไม่ยุติธรรมอย่างเงี้ย
เราจะบอกว่าการเข้าไปแก้คุณโดยที่คุณลองตอบผมหน่อยสิว่ามันโอเคไหม
เมื่อคุณไม่ยุติธรรมนึกออกไหมครับรัฐมนุนไม่มีความยุติธรรม
แต่จะไปถามเขาว่าแบบนี้ได้ไหมแล้วถ้าเขาบอกว่าได้ใครจะเชื่อถือ
เขาบอกว่าไม่ได้ใครจะยอมรับคือผมว่ามันเป็นมันจะเป็นปัญหาใหญ่ขึ้นเรื่อย
ในเมื่อ สถานการณ์เป็นแบบนี้นะครับผมว่ามีปัญหาตั้งแต่เรายื่นแล้วเนี่ย
มีปัญหาต้องมานั่งถกเถียงกันแล้ว ยื่นไปเสร็จมีปัญหาตอนโหวตอีก
ถ้ารัฐบาลโหวตสวนก็ทะเลาะกันเองอีก รัฐบาลโหวตว่าโอเค ผ่านก็ได้
ก็เป็นปัญหากับประชาชนอีกสารรัฐมนุนจะรับหรือเปล่าก็ไม่รู้
รับก็เป็นปัญหาไม่รับก็เป็นประเด็นให้เถียงกันอีก
วินิจฉัยยิ่งเป็นประเด็นเข้าไปใหญ่นึกออกไหมครับ
คือมันมันจะทำให้หลักการที่บอกเนี่ยมันเพี้ยนอีกอย่างหนึ่งผมคิดว่า
คือรัฐสภาไม่ได้มอบอำนาจให้สสรไปร่างรัฐมนูลนะครับ
รัฐสภาไม่มีสิทธิ์มอบอำนาจให้สอสรนะครับ
เพราะอำนาจมันเป็นของประชาชนเป็นคนเลือกสอสลขึ้นมา
รัฐสภาแค่ เปิดช่อง ให้มีการเกิดขึ้นของสสร.
เพื่อจะได้นำไปสู่การเลือกตั้งสอสลแล้วก็ไปร่างรัฐมนูลตามความต้องการของประชาชน
เพราะฉะนั้นรัฐสภาไม่ได้มีส่วนในการร่างรัฐมนูลเลย
แค่เข้าไปยุ่งในส่วนที่ว่าขอให้มันแก้ได้ได้ไหม
แล้วถ้าเรายืนยันนะครับว่ามันอาจจะผิดกฎหมายนะมันอาจจะเสี่ยงผิดรัฐมนูลเนี่ย
มันก็เท่ากับว่าคือถ้าสารตัดสินว่า ผิด
หมายความว่ารัฐมนุนฉบับนี้แก้ไม่ได้เลยนะครับ

เพราะว่าอันนี้เขายื่นแค่สาม สามก็คือเหมือนกับแก้ทั้งฉบับ
แต่ว่าถ้าแบบแค่บางส่วนไม่ได้ร่างใหม่ทั้งฉบับ
เขาไม่ยื่นเขายื่นแค่สาม สามร่างที่ทำให้แก้ได้ทั้งฉบับ

ไม่มีปัญหา อ่าเพราะดิฉันจัดรายการมาจนแก่ดิฉันก็เห็นอะอย่างเงี้ย
เรื่องตีความกฎหมายจะสนุกมากนะคะแต่จะจบแบบไหนเนี่ย
แล้วแต่คนมีอำนาจแต่ทีนี้ประเด็นก็คือว่าเอาบรรยากาศก่อน
คือถ้าสมมุติพอรับหลักการไปเสร็จแล้วใช่ไหมคะแล้วก็ถกวาระสอง
ซึ่งวาระสองจะต้องแบบโอ้โหฉูดฉาดมากในสภา
แต่ว่าจะมีเรื่องนี้คู่ขนานกันไปคำถามคือ

ก็ความรู้สึกก็คือเตะถ่วงแน่
นี่คือความต้องการที่จะทำให้มันยืดไปอีก

เพื่อที่จะให้คุณประยุทธ์อยู่ในอำนาจนานขึ้น
มันเป็นความรู้สึกที่มันแวบเข้ามาตั้งแต่

คือที่คุยกันคุยกันเฉพาะก้าวไกลหรือคุยกับ
เพื่อนฝ่ายค้านด้วยแล้วคะ
เอ่อผมก็ยังไม่ได้คุยกับเพื่อนฝ่ายค้านเท่าไหร่นะครับ
ตอบตรงนะเพราะมันเพิ่งเป็นข่าวไม่กี่วัน
แต่ผมก็เชื่อว่าพักฝ่ายค้านก็ไม่ได้เห็นด้วย

อันนี้คิดเผื่อในแง่ที่สมมุติเอาแบบสุดเลยนะคะ
คือทางนี้ยื่นยตินะคะแล้วก็คุณชวนก็หยิบมาเป็นยตินะคะ

แล้วก็ไปยื่นสารรัฐมนูลแล้วสารรัฐมนูลรับไว้
คืออาจจะยาวไปถึงแบบมีคำวินิจฉัยใดออกมาก็แล้ว
แต่จังหวะตรงนี้จังหวะช่วงระหว่างนี้ค่ะ
ประเมินสถานการณ์นอกสภายังไง
เพราะว่ายังไม่รู้ว่าใครรอไม่รอแต่ส่วนตัวดิฉันรอนะคะ
วันที่สิบเจ็ดเนี่ยเพราะฉะนั้นต้องการโยนปัญหาทั้งหมดของประเทศเข้าไปในสภา

คือผมก็หวังว่าสารรัฐมนูลจะไม่บอกว่าให้ระงับการพิจารณาวาระสองไว้ก่อน
เพราะว่ามันก็เป็นไปได้ใช่ไหมครับในเมื่ออยู่ในระหว่างที่เขาวินิจฉัยเนี่ย
แต่ว่านอกสภาเนี่ยเราก็ประเมินอะไรไม่ได้เพราะว่า เราไม่สามารถประเมินได้นะครับ
อะไรจะเกิดขึ้นบ้างในวันนี้วันพรุ่งนี้
วันก่อนเราก็ไม่คิดว่าจะมีการฉีดน้ำก็ฉีด เราเราประเมินอะไรไม่ได้เลย
แต่ว่าเราคือถ้าเรายอมรับก่อนนะว่าอำนาจเนี่ยเป็นของประชาชนอำนาจสูงสุดที่ที่เราว่ากันเนี่ย
ถ้ามันเป็นของประชาชนจริงยึดอันนี้เป็นหลักให้ได้เนี่ยผมว่าเราคุยเรื่องเดียวกันได้หมด
เรื่องข้อเสนอเรื่องอะไรก็ตามถ้ามันอยู่ในหลักการที่ว่าอำนาจสูงสุดเป็นของประชาชนนะครับ
ผมว่าเราคุยอะไรเราก็มีหลักให้เรายึด แต่ตอนนี้เหมือนกับมันไม่มีหลักให้เรายึด
เราก็จะไปคนละเหตุผลกันส่วนตัวกันหมด
คุณผู้ชมคะคือเดี๋ยวเราขอพักสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้าขอกลับมาเอ่อ
คือเราคุยได้ได้ไม่หมดนะคะที่ฉันจะเลือกหยิบมาบางประเด็นคือความต่างที่จะเกิดขึ้นคือการ
สมมุติฉันคิดว่าเอางี้เดี๋ยวเราถูกันไปก่อน
ส่วนการยื่นสารรัฐมนุนยื่นแน่นะคะคือถ้าสมมุติผ่านคือยื่นแน่
คือสมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูลเนี่ยนะคะ
สสรเอาแบบไหนสองร้อยคนเลือกตั้งหมดเลย
หรือว่าเอาร้อยห้าสิบเลือกตั้งแล้วก็บวกอีกห้าสิบ
ซึ่งมาจากการคัดสรรคัดเลือกหรือเรียกว่าแต่งตั้งก็แล้วแต่จะเรียกนะคะ
อันนี้หัวข้อหนึ่งซึ่งจะต้องถกกันนะคะ
กับอีกหัวข้อหนึ่งว่าถ้าสมมุติแก้ไขสองห้าหกไปมีสอสรเสร็จแล้วเนี่ย
ตกลงเว้นหมวดหนึ่งหมวดสองไหม
หรือว่าแก้ทั้งฉบับปล่อยสสรไปสักครู่ค่ะ
มีประเด็นอะไรที่จะทำความเข้าใจกันไหมคะ
มีครับก็เมื่อกี้นี้พูดถึงเรื่องเราต้องมีหลักยึด เดียวกันนะ
ที่บอกว่าอำนาจเป็นของประชาชนนะ

ผมก็เลยอยากจะชวนว่าเรื่องหลักยึดเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญ

แต่ว่าหลักยึดที่สำคัญของประเทศชาติเนี่ย

เพราะอะไรเพราะว่าเด็กที่มาชุมนุมนะ

สิทธิ์ความเป็นคนไทยที่จะมีเสรีภาพในการแสดงออก

อยากจะเป็นคนไทยที่ดีที่มีส่วนร่วมในการปกครองประเทศ

ภาครัฐต้องยืนอยู่บนหลักกฎหมายเหล่านี้เป็นต้นนะครับ
เพราะฉะนั้นพอมายืนหลักกฎหมายเหล่านี้แล้วเนี่ยก็

อำนาจในการแก้ไขคือรัฐสภา

ที่บอกว่าอำนาจคือรัฐสภาไม่ใช่ประชาชนเนี่ยตอนนี้

ในการที่จะแก้ไขรัฐธรรมนูญใช่ไหมครับในการที่จะแก้ไขรัฐธรรมนูญโดยมีสสรไปร่างใหม่ถูกไหมครับ
ทีนี้ประเด็นตรงนี้แหละครับที่เป็นปัญหาที่ที่เราต้องมาดูแลกัน
ก็คือว่าสวก็มีข้อกังวลถามว่าอ้าวหลักการก่อนว่า
ณเวลานี้เห็นเห็นปัญหาไหมเห็นข้อเรียกร้องไหมเห็นความมุ่งหวังเห็นเจตนาดีของคนอื่นไหม
ก็เห็นนะฮะแล้วก็สอสอล่ะเขาก็เห็นความจำเป็นเหล่านี้เขาก็ยื่นยติเสนอ
อยากให้มีการแก้ไขรัฐมนูลเหมือนกันเราก็เข้าใจทีนี้ประเด็นที่ได้กล่าวไว้แล้วไง
เราก็อยากช่วยกัน แก้ไขรัฐธรรมนูญให้มันเกิดขึ้นได้จริง
แต่จะให้เกิดขึ้นได้จริงต้องอะไรล่ะครับต้องชอบด้วยกฎหมาย
ก็คือไม่อยากให้ไปสะดุด อ่า ทีนี้อ่าเชิญค่ะ ใช่ เพราะ
ผมคิดว่ากฎหมายมันไม่ได้ล่วงมาจากฟ้าครับแล้วเราก็เอามาใช้อะ
คือเราอะเขียนขึ้นมามนุษย์เขียนขึ้นมาใช่ไหมครับทีนี้การเขียนขึ้นมาเนี่ย
เราก็อยากทำตามกฎหมายถ้ามันสนิทใจที่จะทำในเมื่อ
ถ้ามันเป็นกฎหมายที่มันมาจากความต้องการของเราครับนึกออกไหมครับ

ชอบของสวอย่างนี้อีกแล้วเราจะ เราจะสนิทใจเชื่อ
ได้ไงว่ามันเป็นธรรมหรือเปล่า ผมเป็นไปได้ไหม
คุณคุณจิรัตกำลังจะจะพูดสองประเด็นควบกันไป
คือประเด็นเรื่องของความไม่ชอบทำของรัฐมนุนปีหกศูนย์ใช่ไหมคะ

เดี๋ยวจะมีเรื่องตัวเลขสิบหกล้านเสียงอะไรอีกนะ

แต่ว่าอันนี้คือในมุมมองของคุณจิรัตน์นะคะ
แล้วก็ผนวกเข้าไปว่าคือรัฐมนปีหกศูนย์เนี่ยทำให้การได้มา
ซึ่งตุลาการสารรัฐมนูลเนี่ยทำให้เกิดความคลางแคลงใจ
ได้ว่าจะเป็นกลไกที่ไปทางเดียวกันหรือเปล่า

ทีนี้คำถามก็คือว่า เอางี้นะคะเดี๋ยวฉันขอประเมินแบบนี้เลย
คือว่าเรื่องที่จริงแล้วมันจะมีสาระสำคัญอยู่หลัก

คือเรายังไปไม่ถึงเรื่องว่าตกลงแก้ทุกหมวด

ซึ่งพักคุณโดดเดี่ยวพอสมควรนะคะ
แล้วก็เรื่องของประเด็นเรื่องของสอสรมาแบบไหน
ตกลงคือคิดว่าจะเกิดอะไรขึ้นที่เอางี้

เก้าไกรจะยันอะไรบ้างในในสภาคะ
เรายันหลักการที่มันที่มันถูกต้องตามตามระบอบรัฐมนูล

แต่ที่เรากำลังเถียงกันอยู่เรื่องนี้ครับ

เรายังไม่รู้เขาจะเขียนอะไรจะแก้อะไรบ้าง

มันก็กังวลมันก็เป็นห่วงว่ามันจะตายตั้งแต่อยู่ในท้องหรือเปล่า

ถ้ามันตายเนี่ยมันตายทั้งแม่ทั้งลูกนึกออกไหมครับ

ม็อบที่บนถนนทุกวันนี้มันอาจจะใหญ่ขึ้นมากกว่านี้
เมื่อมีโอกาสที่จะเจอทางออกที่มันที่มันถูกต้องแล้วก็คือการแก้รัฐมนูล

ทำไมเราไม่ให้มันไปถึงจุดนั้นให้เร็วที่สุด
คุณจิระหมายถึงว่าการยื่นศาลรัฐธรรมนูญคือการทำแท้งเหรอ?

คือผม ผมพยายามคิดในแง่ดี
พยายามคิดไปในมุมอื่นว่าเจตนาเขาอาจจะดีก็ได้ในการทำแบบนี้
แต่มันมองมุมไหนมันก็นี่คือการเตะถ่วงคือการทำแท้งชัด
เรียนเอาขอผนวกกลิ่นอายการเมืองเข้าไปด้วยค่ะสว
คืออันนี้ก็พอจะมองได้เหมือนกันนะคะ

พอเอาเข้าจะรับหลักการไม่รับหลักการ
เอาเสนอตั้งกรรมธิการวิสามันก่อนรับหลักการ
แล้วอันนี้สสสวแล้วเพราะเอิญว่าสสเป็นสสพรรครัฐบาลใหญ่ด้วยไงคะ
มาร่วมกับสวปุ๊บก็พาให้เขาคิดได้ว่าเนี่ย

เรื่องเรื่องถ่วงเวลานี้ไม่ไม่น่าจะถ่วงนะเพราะว่าการที่ ยื่นเรื่อง
เพื่อให้หารือสารลำนูนเนี่ยมันทำคู่ขนานกันได้
เราก็ทำกลไกปกติของเราไปนะฮะ
แล้วก็ การยื่นให้สารรัฐธรรมนูญพิจารณาวินิจฉัยปัญหาตรงนี้เนี่ย
มันไม่ใช่ช่องทางเดียวนะที่ที่สารลำนูนจะวินิจฉัย
แต่เราเห็นว่าเป็นช่องทางที่ดีเพราะมันเป็นการทำงานของเรา
เราสงสัยการทำงานของเราอยากให้มันชัดเจนทุกฝ่ายจะได้สบายใจ
คนที่จะช่วยรับหลักการให้งานนี้เดินไปได้นะ
ก็จะได้สบายใจ สบายใจอะไรมันมีความชัดเจนว่า
เอาละจะมี องค์กรวินิจฉัยปัญหามาชี้ถูกชี้ผิดให้
ถ้าผิดก็แก้ใหม่ถ้าถูกก็เดินหน้าต่อไปอย่างรวดเร็ว
แต่ถ้าเราไม่ยกขึ้นมาเอง มีองค์กรพิทักษ์รัฐธรรมนูญมีบุคคลภายนอกนะ
มีหลายกลุ่มนะมีหลายรายชื่อเป็นแสนแสนสามหมื่นชื่อ
เขาก็บอกว่าเขาปกป้องรัฐมนูลรัฐมนูลฉบับนี้เนี่ยข้อดีมากกว่าข้อเสียเนี่ย
ถ้าเขาไปฟ้องคดีเนี่ยตรงนั้นจะเป็นปัญหาให้เราไม่กล้าลงด้วยซ้ำไป
เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราไปรับหลักการเห็นชอบเนี่ย
เราจะกลายเป็นผู้ที่ร่วมทำผิดรัฐมนูลซะเองเป็นต้น
เพราะฉะนั้นการที่เรา เอาเรื่องโดยรัฐสภาไปหารือศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยเป็นเรื่องที่ดีครับ
เป็นเรื่องที่ไม่ได้หน่วงเวลา
สวกำลังบอกว่าถ้าไม่ได้มีการเข้าชื่อกันระหว่างสวกับพลังประชารัฐเนี่ย
คือถ้าถ้าทั้งสองกลุ่มบุคคลไม่ได้เข้าชื่อกันตอนนี้เนี่ยนะคะ
ก็จะมีคนเตรียมไปยื่นอยู่ดีเหรอคะ
ก็เป็นไปได้เพราะว่าก็สมัยรัฐบาลยิ่งรักเนี่ยนะฮะ
อาการเดียวกันก็คืออยากร่างรัฐมนูลใหม่ให้มีสสร.
เหมือนกันเลยมาตราสองร้อยเก้าสิบเอ็ดกับสองร้อยห้าสิบหกเวลานี้

แล้วก็มีผู้ที่มีข้อสงสัยว่าทำไม่ได้ว่าทำไม่ได้
วาระที่สามคาอยู่ครับต้องเลิก
แล้วก็ผู้ที่ผู้ที่ผู้ที่อยู่ในกระบวนการก็ ตกเป็นผู้ถูกกล่าวหาเป็นต้น

ผมคิดว่า ยังไงมันก็มีความคลางแคลงใจ
จริงแคลงใจตั้งแต่ตอนตั้งแต่ตอนคุณทักษิณแล้วนึกออกไหมครับ

เขาคลางแคลงใจว่าคำวินิจฉัยที่ออกมาเนี่ยมันมันถูกต้องหรือเปล่า
อีกอย่างหนึ่ง ยังไงก็ตามอะครับที่เรายื่นเรื่องนี้เข้าไปเนี่ย
ไม่ว่าผลจะตัดสินยังไงวินิจฉัยยังไง มันมีปัญหาทั้งนั้น
ถ้าถ้าบอกว่าไม่ผิดนะ แน่นอน มันไม่ใช่ว่าประชาชนจะคิดว่าเออ
สารรัฐมนุนน่าจะทำถูกต้องแล้วนะเป็นธรรมชอบธรรมนะ
แต่เขาไม่คิดอย่างนั้นนะครับเขาก็ต้องคิดว่าสงสัยกลัวม็อบ
หรือไม่ก็อาจจะกลัวคำสัมภาษณ์ของคุณวิศนุที่เพิ่งให้สัมภาษณ์สื่อ
เขาคิดอย่างนั้นได้นะครับแต่ถ้าไม่ผ่านขึ้นมาแต่ถ้ามัน
เกิดผิดขึ้นมานะครับผิดผิดรัฐธรรมนูญขึ้นมาเนี่ยผมว่าเป็นปัญหาใหญ่เลย
แล้วก็จริงไม่ใช่ไม่เสียเวลานะครับเอาแค่ยื่นยติเข้าสภาก็เสียเวลาแล้ว

ช้เวลาในสภาอย่างเงี้ยเหรอ เอาแต่มันก็มันก็ แต่มันมีสิทธิ์ทำ แน่นอนครับ ไม่มีใครยอมให้

เราก็ไม่ได้บอกนะครับว่าสิ่งที่ทำมันผิดหรือเปล่า
แต่เราก็เป็นห่วงแล้วก็คิดว่ามันไม่ควรจะทำ
เอางี้ค่ะเดี๋ยวฉันขออนุญาตคุณจิรัตน์นิดเดียวจะให้มาเริ่มที่คุณจิรัตน์ขอพักโฆษณาสักครู่เดี๋ยว
กลับมาคุณผู้ชมคะคือถ้าสมมุติเราเรายันตามข้อเรียกร้องของผู้ชุมนุมนอกสภาก่อนเนี่ยนะ
ข้อหนึ่งพลเอกประยุทธ์ลาออกเนี่ยอันนี้ตัดทิ้งไปก่อนนะคะ
เพราะว่าอย่างน้อยภายในเจ็ดวันนี้ไม่เกิดขึ้น
ข้อสองสำคัญมากมากนะคะข้อสองสำคัญมากมาก
เพราะฉะนั้นอีกเจ็ดวันข้างหน้าการที่สภามีบทบาทแบบไหน
อันนี้สำคัญมากต่อนอกสภานะคะ
เดี๋ยวเราจะมาคุยกันว่าในสภาคิดว่าจะเกิดอะไรขึ้น
เรายังพึ่งสภาเพื่อแก้ไขปัญหาประเทศได้ไหมสักครู่ค่ะ
คุณผู้ชมคะที่ฉันเคยถามทางผู้ชุมนุมนะคะ

คือจริงไม่ว่าจะเป็นเนื้อหาเรื่องของที่มา
ของสสรหรือแม้กระทั่งตกลงเว้นหรือไม่เว้นหมวดหนึ่งหมวดสอง

ดิฉันประเมินถูกไหมสุดท้ายในสภาแพ้อยู่แล้ว

ซึ่งตอนนี้ยังไม่ได้เข้ายังไม่ผ่านวาระหลักรับหลักการเลย
หลักการแค่ว่าแก้รัฐมนูลได้ไหม

ข้อเรียกร้องขนาดนี้โดยเฉพาะสองสองประเด็นนี้

แต่ว่าถ้าสมมุติเราเราเอา เรื่องผล แต่ในสภาอาจจะแพ้

ต่อให้ถกกันสุดท้ายเนี่ยพอยกมือก็ไม่ได้หรอก
เต็มประเทศไทยไปหมดเต็มท้องถนนไปหมดที่เขาเห็นว่าอะไรเกิดขึ้น ค่ะ
ทำอะไรเนี่ยจะพูดจะอะไรจะเดินไปทางไหนเนี่ยมัน
ต้องห่วงความรู้สึกของคนที่เขาเลือกมา

นี่แหละที่ทำให้รัฐมนุนฉบับนี้มีปัญหา
ตรงที่คือถ้าสวมาจากการเลือกตั้งของประชาชน
เผลอไม่มีการไม่มีการส่งเรื่องแบบนี้เข้าสู่สารรัฐมนุน

แต่พอ รัฐมนุนมันผิดเพี้ยนอย่างนี้

แต่ว่ามันผิดความรู้สึกความต้องการของประชาชน
ที่เขาอยากจะแก้รัฐมนูลเนี่ยแหละ
สวค่ะคือจริงมันอาจจะสลัดภาพลำบากไหมคะ

ลักษณะของการไปยื่นเนี่ยคือมันมีสิทธิ์นะคะมีสิทธิ์ที่ฉันเข้าใจ
แต่ว่าคนจะมองได้ว่าโอ้โหมันหลายขั้นตอนมากเลย

ก็ดีกว่าให้มันเดินหน้าไปแล้วมันผิดนะฮะ
ถูกไหมครับเราก็ต้องทำด้วยความรอบครอบ
รัฐมนูลเป็นกฎหมายสูงสุดของประเทศ ทุกเรื่องอยู่ในนี้
แล้วเราปล่อยให้การแก้ไขที่ไม่รอบครอบแก้ไขแล้วผิดรัฐมนูล
ซึ่งก็เคยเกิดปัญหามาแล้วเนี่ยทำไมล่ะครับ
ก็ตอนนี้เราปรึกษาหารือกันได้เราช่วยกันได้
มีองค์กรวินิจฉัยช่วยเราตัดสินก็ควรจะเป็นอย่างนั้น
เมื่อกี้น้องได้พูดเรื่องของ ความคลางแคลงใจ การไม่ยอมรับอะไรอย่างนี้
เพราะซึ่งตรงนี้เนี่ยผมได้ยินแล้วไม่ค่อยสบายใจนิดหนึ่ง
จริงแล้วอยากอยากชวนอยากคุยกันบ่อยๆนะ
ก็คือว่าการแก้ปัญหาเนี่ยแน่นอนมันเปลี่ยนแปลงประเทศโดยพลิกฝ่ามือไม่ได้
วิธีเปลี่ยนเปลี่ยนยังไงต้องเริ่มจากเคารพคนอื่น
เคารพคนอื่นเคารพประชาชนคือเคารพอะไร
คือเคารพกฎหมายที่มีอยู่ก่อน ถูกไหมครับ
แล้วเราจะแก้ไขอย่างไรเราก็ใช้สิทธิ์ของประชาชนเนี่ยค่อยแก้
อย่างนี้เนี่ยบ้านเมืองจะค่อยไปได้นะครับ
เรื่องหลักก็คือว่าณเวลานี้เนี่ยเราต้องยอมรับรัฐธรรมนูญก่อน
แล้วรัฐธรรมนูลมีกลไกกติกาอย่างไร เราก็รณรงค์ช่วยกันนะฮะ
เป็นกระแสเป็นข้อเรียกร้องอะไรทำให้เห็นก็ไม่มีปัญหาอะไรครับ
แต่เราต้องยึดหลักของรัฐมนูลที่จะดำเนินการในเรื่องอะไรได้อย่างไร
มามาที่คุณจิรัฏฐ์ค่ะคือคือจริงๆมันมันถกกันมาแบบซ้ำไปซ้ำมานะคะดิฉันจัดรายการมาซ้ำไปซ้ำมาคือเรื่องของความชอบธรรมรัฐธรรมนูญเนี่ยเอางี้ดิฉันขอภาพ เดี๋ยวผมเบรกนิดเดียวนิดเมื่อกี้ค้างนิดเดียวคือว่าเรื่องให้ยอมรับรัฐธรรมนูญเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญนะเพราะว่าเราบอกว่าเราเป็นพรรคการเมืองก็ดี
เห็นไหมครับหลายเรื่องอ้างสิทธิ์ตามรัฐธรรมนูญ

รัฐต้องเคารพกฎหมาย

ก็ส่งผู้สมัครอะไรไล่รับเลือกตั้งมา
ก็ตามกลไกกติกาตามรัฐมนูล

แต่บางเรื่องบอกว่ารับไม่ได้นะ

ถ้าคิดกลับไปกลับมาอย่างนี้โดยไม่มี
หลักยึดอย่างนี้เนี่ยผมคิดว่ามีปัญหาไง

เรื่องอาจจะไม่ทันใจเราถูกไหมครับ

คุกกุ่นขึ้นเรื่อยๆคือผมเป็นห่วงจริงๆครับต้องบอกว่าเราเป็นห่วงนะครับว่ารัฐจะใช้ความรุนแรงกับประชาชนเรื่อยๆแล้วก็รุนแรงขึ้น
เราต้องยอมรับนะครับคุณประยุทธ์จันโอชาเนี่ย เป็นทหารมาเกือบตลอดชีวิต
จะเป็นทหารที่ดีได้คุณต้อง คุณต้องมีความรู้ความเชี่ยวชาญในการคุกคามใช้ความรุนแรง
นึกออกไหมครับแล้วแล้วถ้าจะเจริญก้าวหน้าในหน้าที่เนี่ย ไปถึงผบทบได้เนี่ย
นอกจากต้องคุกคามใช้ความรุนแรงเก่งแล้วเนี่ยยังต้องสั่งการเก่งควบคุมคนได้เก่ง
เพราะฉะนั้นเขาไม่ได้มีความเชี่ยวชาญในเรื่องของการปรณีประนอมหรือว่าเจรจาให้มันเกิดทางออกกับสังคมที่มันไม่ได้คิดเห็นเหมือนกันตลอดนะครับ
แล้วเป็นไปได้ไหมครับที่คุณประยุทธ์จะใช้ความถนัดของตัวเองที่มีในการใช้ความรุนแรงกับประชาชน
มันทำให้คิดได้นะครับ อีกอย่างหนึ่งเนี่ย เราไม่เปิดโอกาสให้พูดคุยกันเลยเนี่ย ผมก็ไม่เข้าใจว่าเราจะแก้ปัญหายังไง ยอมรับก่อน
ประเทศนี้มีปัญหาคนกลุ่มหนึ่งบอกว่าเฮ้ยมันมีปัญหาที่กฎหมายนะมันมีปัญหาที่สถาบันพระมหากษัตริย์นะ เออมันต้องปฏิรูปนะมันต้องแก้นะคนอีกกลุ่มหนึ่งก็คือไม่เห็นด้วยไม่ได้คือเห็นตรงเห็นตรงข้ามกัน
วิธีแก้มันก็ง่ายที่สุดในโลกทุกทุกประเทศใช้เหมือนกันก็จับมาคุยกันสิครับ
ขอขอขอแทรกเข้าไปตรงนี้ก่อนข้อสามของการของการชุมนุมเนี่ยค่ะข้อสามเนี่ยจะเกิดขึ้นในสภาได้ไหมในมุมมองของสส
มันควรจะเกิดขึ้นได้ตั้งนานแล้วแต่มันไม่เกิดขึ้นเพราะว่ามันมันมีข้อบังคับประชุมสภาที่บอกว่าไม่ให้พูดถึงสถาบันพระมหากษัตริย์ โดยไม่จำเป็นนะครับแต่มันก็อยู่ที่การตีความ อยู่ที่การ ประเมิน ใช่ของประธานอ่า ค่ะขึ้นอยู่กับดุลพินิจ อ่า
ค่ะ ขอขมวดค่ะ อืม ทีนี้ว่าถ้าไม่พูดในสภา จะให้ไปพูดที่ไหนครับ แล้วการประนีผมนิดเดียวครับนิดเดียวการประนีประนอมเนี่ย การเจรจามันเกิดขึ้นได้นะถ้าคุณประยุทธ์ต้องการนะครับ แต่มันมันเหมือนเราไปซื้อซื้อปลาซื้อผักในตลาด เราต่อราคาได้นะแม่ค้า ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะค่ะ
แต่ถ้าแม่ค้าบอกเอาปลาเน่าไปได้ไหมเดี๋ยวลดให้ครึ่งหนึ่ง เราก็เอาไม่ได้นี่ก็เหมือนกันประนีประนอมได้บางเรื่องแต่บางเรื่องมันประนีประนอมไม่ได้โดยเฉพาะเรื่องหลักการ
เข้าใจค่ะอันนี้ขอเวลาปิดท้ายให้ทางสวเชิญท่าน
ได้ครับก็ก็นี่แหละ ไม่พอใจนะอะไรนะไม่ไม่ตรงใจนะ ไม่มั่นใจอะไรเงี้ยผมคิดว่าเรื่องเหล่านี้ต้องต้องเคารพคนอื่นเนี่ยฮะบอกว่าเราไม่ยอมรับเพราะว่าเราเราเรียกร้องอย่างนี้คุณตอบสนองอะไรไม่ได้เนี่ยคิดว่าเรื่องนี้ต้องเคารพกันคือเรียนอย่างนี้ว่า ความเห็นในเรื่องแก้ไขรัฐธรรมนูญนี้ก็ดีเหมือนกันนะ ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งที่ดีก็คือ ว่ามีคนจำนวนมากใน ค่ะ

เดี๋ยวจะต้องนัดมาใหม่นะคะขอบคุณทั้งสองท่านค่ะขอบคุณค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะ